เรื่องดราม่าช่องส่องผีก็ต่อเนื่องกันยาวนานแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้คุณบ๊วยก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์
แล้วก็บอกแล้วว่าขอรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
จริงมันต้องแยกกันนะเรื่องบิดเบือนประวัติศาสตร์ด้วย
นะคะแต่ว่าเมื่อวานที่คุณบ๊วยออกมาแถลงเนี่ย
บอกว่าขอถอดรายการช่องส่องผี

หลังจากนี้จะไปเผยแพร่ทางยูทูปแทน
สาเหตุเพราะว่าโดนถล่มอีกเรื่องหนึ่งก็คือ

เรนนี่ไปพูดถึงย่าโม
ใช่ค่ะไปพูดถึงย่าบุญเหลือ
ที่เป็นลูกบุญธรรมถือว่าเป็นวีรสตรีของย่าโมแต่เป็นวีรสตรีของชาวโคราช
แต่ที่ให้ข้อมูลในรายการเนี่ยดันไปบอกว่าย่าบุญเหลือเนี่ยเป็นภรรยาน้อยของพญาประหลัดทองคำ
ทีนี้ค่ะคนโคราชก็ไม่พอใจเรื่องนี้มากนะคะ
ลูกหลานชาวโคราชเป็นเดือดเป็นแค้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งมันก็ส่งผลกระทบกับความรู้สึกของชาวโคราชนี่แหละ
ล่าสุดคุณบ๊วยเมื่อวานนี้ก็เลยมีการออกมาไลฟ์ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะบอกว่าไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ดวงวิญญาณของย่าโม

แล้วก็เพื่อเป็นการรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทางทีมงานก็เลยตัดสินใจยื่นขอถอดรายการช่องส่องผี

แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่ได้ดูรายการช่องส่องผีทางทีวีแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมมันก็ยังมีประเด็นที่คุณบ๊วยพูดด้วย
ว่าคุณบ๊วยเองรู้จักกับ คุณเรนนี่มา

คุณบ๊วยเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจ
เชื่อแบบไม่มีข้อกังขาเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเรนนี่เห็น
ทีนี้พอพูดแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะ
สิ่งที่คุณเรนนี่ให้ข้อมูลมา
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงกับประวัติศาสตร์
แต่ทีมงานคิดว่านี่คือความจริงใช่ไหม
มันก็เลยกลายมาเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะคะ
แล้วก็กรณีที่ตอนนี้โดนโจมตีอยู่

คุณบ๊วยก็ไลฟ์และคนฟังก็บอก

หากดูรายการช่องส่องผีทั้งหมด
โดยเฉพาะในตอนที่ไปวัดสาลาลอยจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นวัดที่บรรจุอัฐิของเท้าสุระนารีหรือย่าโม
แล้วก็พูดถึงย่าโมย่าบุญเหลือเนี่ย
คุณบ๊วยบอกว่า ถ้าดู ทั้งหมดทั้งรายการ ที่เรา ถ่ายทำที่นั่น เพื่อ ถอนรายการ เข้า สมาธิ
จะเห็นว่าเราเคารพทุกดวงวิญญาณเคารพทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และเทปรายการครั้งนั้นเราตั้งใจให้คนเห็นว่าย่าโมมีจริง
ย่าโมอยากสื่อสารอะไรอยากบอกอะไรลูกหลาน
ตนเป็นลูกหลานคนหนึ่งของย่าโมเช่นเดียวกัน

เมื่อเจอความสะเทือนใจกับชาวนครราชศรีมา
ตนในฐานะผู้บริหารรายการจึงแจ้งความจำนงไปยังผู้บริหารช่องแปด
เพื่อถอนรายการช่องส่องผีออกจากช่องแปด

หนึ่งประเด็นในการถอนรายการออกจากโทรทัศน์ ค่ะ

แล้วพูดบอกว่าอยากให้คนรู้ว่าย่าโมมีจริง
แต่ถามว่าแล้วที่พูดกรณีย่าบุญเหลือล่ะ

อาจารย์เรนนี่จะรับผิดชอบกันอย่างไร

คนฟังก็เลยรู้สึกว่าประเด็นนี้ไม่มีการแจงออกมานะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยทางด้าน
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็คือนายเทวัลลิปตะพันลบ
สั่งให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย
รวบรวมข้อมูลรายการช่องส่องผี
แล้วก็เบื้องต้นพบว่าไม่มีการขออนุญาต
ถ่ายทำรายการอย่างเป็นลายลักษณอักษร

แล้วก็ไปขอด้วยวาจากับท่านเจ้าอาวาส
ทีนี้ก็เลยต้องสั่งการให้ทางกรมศิลปากร
แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ดำเนินคดีในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดด้วย

ถึงขั้นให้คนกลุ่มนี้
หรือว่าคนที่ทำรายการนี้ห้ามเข้าโคราชเลยหรือเปล่า

หากผิดตรงไหนก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาดตรงนั้น

เพราะว่าคุณย่าหมายถึงย่าโมนะฮะ
เป็นที่เคารพของคนไทยคนโคราช

อย่าว่าแต่คนโคราชเลยคนไทยก็รับไม่ได้
เมื่อถามว่าเรื่องนี้คงไม่จบแค่การขอโทษใช่หรือเปล่าครับ

เพราะไม่แน่ใจว่าขอโทษมันจะพอหรือไม่
ตอนนี้ให้ทางสำนักพุทธมีจดหมายไปถึงกศธช.
ให้ช่วยตรวจสอบอีกแรงหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะทีนี้ทางกสทชเนี่ยนะคะ
ก็ต้องกำกับดูแลเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาผังรายการต่าง
มานกิจเนี่ยนะคะในฐานะประธาน

นะบอกว่าช่องส่องผีเนี่ย
ต่อคณะอนุกรรมการในวันที่ สิบหก กรกฎาคม
ซึ่งที่ประชุมจะเชิญตัวแทนจากกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็เชิญตัวแทนจากกระทรวงวัฒนธรรมเข้าร่วมรับฟังด้วย
เบื้องต้นกรณีนี้อาจจะเข้าข่ายความผิดสองประเด็น
ก็คือเรื่องของการเปิดรับบริจาค
กับการนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่ไปกระทบกับประวัติศาสตร์
มีผลกับความรู้สึกความเคารพสัทธาของประชาชนในแต่ละท้องถิ่นด้วยนะคะ
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานคุณบ๊วยก็ชี้แจงเหมือนกัน
เกี่ยวกับกรณีคุณเรนนี่ที่บอกว่าตายไปแล้วสี่สิบเก้าวัน

คำถามก็คือว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย
คือคุณเรนนี่เสียชีวิตไป สี่สิบเก้า วันจริงหรือเปล่า
ทีนี้เรื่องนี้นะคุณผู้ชมเอาจริงเราก็เข้าไปดูหลายคลิป
ที่คุณเรนนี่เคยออกมาพูดถึงเรื่องของการตายแล้วฟื้น
ออกรายการหลายรายการออกรายการวิทยุต่าง ครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยละกันค่ะ
ว่าช่วงที่คุณเรนนี่พูดออกมาจากปากเนี่ยสรุปคือตายไปแล้วกี่วันกันแน่
ถามว่าเรนเสียชีวิตไปประมาณกี่วันเรนเสียชีวิตไปประมาณวันกว่า เกือบสี่สิบแปดชั่วโมงอะค่ะ แล้วตอนนั้นเรน
อันนี้เป็นคลิปเก่านะที่เคยไปพูดกับลูกทัวร์อะไรอย่างนี้นะฮะ

คือเหมือนไม่เน่าไม่หนอน

นะคะเมื่อวานคุณบ๊วยก็บอกด้วยนะคือคุณบ๊วยเขาบอกว่าดราม่าที่บอกว่า
คุณเรนนี่ตายไปสี่สิบเก้าวันเนี่ยเท่าที่คุณบ๊วยได้ข้อมูลจากคุณเรนนี่
หรือว่าดูเทปย้อนหลังก็ยังไม่เคยเห็นคุณเรนนี่พูดว่าตายไป สี่สิบเก้า วัน
ถ้าเป็นไปได้มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดมันมี อี พี หนึ่งที่สุสานรถรามอินทรา
ตอนนั้นเนี่ยคุณเรนนี่บอกว่าวิญญาณของคนตายที่ตายไป สามถึงเจ็ด วัน
หรือสี่สิบเก้าวันเนี่ยถึงจะสามารถพูดภาษาผีได้ นี่แหละ ครับ
แล้วก็การที่คุณเรนนี่บอกว่าคนตายแล้ว สี่สิบเก้า วันพูดภาษาผีได้เนี่ย
ไม่ได้แปลว่าตัวคุณเรนนี่เคยตายมาแล้ว สี่สิบเก้า วัน เพราะว่าเขาก็พูดมา
อย่างที่บอกว่าวันกว่าคือเกือบสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วก็ไปฟื้นที่ห้องดับจิต
ดังนั้นคือคุณบ๊วยเขาก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยมันคือมันคือข้อเท็จจริงที่เขาให้ข้อมูลมา

คุณบ๊วยก็แก้ต่างชี้แจงเรื่องนี้ให้อีกนะฮะ